บอกว่าโอ้โหค่ารถโดยสารค่าแท็กซี่มันขึ้นจังเลยนะครับ

แรงแรง ก้าวกระโดดจากสี่เก้ามาเจ็ดเจ็ดเลยเนาะ ปกติมิเตอร์มันกระโดดอย่างนี้นะ ไม่คือสังเกตดู สี่เก้าแล้วมาเจ็ดเจ็ดนะพี่นะ จริงๆนะพี่นะ เราไม่เคยมา
มิเตอร์กระโดดติดจรวดพลวดพลาดแบบนี้นะครับ
ก็ในคลิปเนี่ยผู้หญิงซึ่งเป็นผู้โดยสารก็ถ่ายภาพของมิเตอร์ในรถแท็กซี่คัน
หมายเลขทะเบียนททหารสบศแปดศูนย์เก้าสี่
ซึ่งเห็นความผิดปกติของตัวเลขราคานะครับ
คือรถมันเคลื่อนไปนิดเดียวเองนะคุณนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะ

แต่ว่าดูสิจากหกเก้าเพิ่มขึ้นไปเจ็ด
เพิ่มไปเจ็ดสามในระยะเวลาไม่กี่วินาทีเอง ใช่เนี่ย

แล้วก็มันก็ยังไม่ทันติดนานเลยนะครับ

คือจริงก็ขึ้นช่วงละสองบาทถูกแล้วนะ

ก็เอามือซ้ายเอื้อมมากดปุ่มอะไรสักอย่าง
จนกระทั่งมิเตอร์ขยับกลายเป็นปกตินะครับ
ผู้โดยสารก็ยังพอจะใจเย็นอยู่นะ
ถึงเวลาลงก็จ่ายเงินแต่ก็ถามแท็กซี่ทำไมมันแพงจัง
แต่คนขับก็นั่งนิ่งเลยบอกแค่ว่าไม่มีอะไร
รับเงินเสร็จก็รีบขับออกไปทันที
ชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้ต่างให้ความเห็นคล้ายกันนะครับ
บอกว่าแท็กซี่คันนี้สงสัยจะติดตั้งเครื่องโกงมิเตอร์แน่นอนนะครับ
และบางคนยังแชร์ประสบการณ์ว่าเจอมาเหมือนกัน
ขณะที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นว่าเคยคุยกับแท็กซี่
หลายคนบอกเหมือนกันว่าเอาความเสี่ยงจากการโกงมิเตอร์
ไปรับลูกค้าแบบไม่เกี่ยงจุดหมายปลายทางจะดีกว่า
ทำแบบนี้มีแต่เสียกับเสียนะครับ